เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
ประธานฝ่ายบรรพชิตรวมถึงตัวแทนศิษยานุสิษย์
ประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะคะพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน
ก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญตักบาทพระพิสุขสามเณร
จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูปที่หน้าตำหนักเพชร
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ
เนื่องในโอกาสมหามงคลค่ะ เมื่อเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาที
สมเด็จพระวรรณรัฐประธานฝ่ายบรรพชิตถึงบริเวณพิธี
หลังจากนั้นนะคะนายชัดชลวรอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยนายอภัยจันทนจุลกะ
อดีตรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานร่วมด้วยตัวแทนศิษยานุศิษย์
พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โดยพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งศิลปินดาราและบุคคลที่มีชื่อเสียง
รวมถึงประชาชนทั่วไปรวมทั้งหมดกว่า แปดสิบ คณะ
พร้อมใจการแต่งกายด้วยชุดโทนสีเหลือง
นำอาหารสดมาร่วมทำบุญตักบาทอย่างพร้อมเพลียงกัน
และทุกคนต่างปลื้มปิติที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาท
ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลครั้งนี้นะคะ
อิ่มเอมใจมากแล้วก็ปราบปลื้มใจมาก
ที่ได้มีการตักบาทในครั้งนี้นะคะ
เพราะตัวเองจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีอันยิ่งใหญ่

แล้วก็เป็นเป็นเช้าวันแรกที่จะเป็นรัชกาลที่สิบโดยสมบูรณ์ค่ะ
วันนี้ประสงค์นิกรชาวไทยก็แต่งเหลืองกันมาหมดทุกคน
ใช่มันรู้สึกหาที่สุดไม่ได้จริง

ตั้งแต่แปดนาฬิกาจนถึงเก้านาฬิกา
ทางวัดบวรนิเวศวิหารมีการจัดแสดงพระธรรมเทศนา
ซึ่งพุทธศาสนิกชนก็สามารถไปร่วมฟังพระธรรมได้ในเวลานี้เลยนะคะ